คุณผู้ชมฮะเพจแหม่มโพดำออกมาแล้ว
หลังจากช่วงหลังเงียบหายไป
แต่เมื่อวานออกมาแบบร้อนแรงจริงนะฮะ
แล้วก็กรณีของการที่เจ้าหน้าที่ปล่อยประละเลย
ให้มีการข้ามชายแดนผิดกฎหมายนะครับ
เรื่องนี้แหละฮะแหม่มโพดำเขาโพสต์ออกมายาวเหยียดอย่าง
ที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับ
สวัสดีก็เป็นคำทักทายของแหม่มโพดำนะ
โดยโพสต์แรกของแหม่มโพดำเนี่ยยาวเหยียดบรรยายคร่าว
บอกว่ามีสาวไทยทำงานในบ่อนฝั่งเมียนมาจำนวนมาก
แล้วก็หลายบ่อนไม่ทราบจำนวนแต่เป็นหลักร้อยต่อบ่อนนะฮะ
ช่วงแรกคนยังแอบข้ามกลับไปกลับมาได้
โดยมาขอใบรับรองแพทย์และตรวจคร่าวจากโรงพยาบาลเอกชนในพื้นที่
ช่วงหลังเริ่มเข้มงวดการข้ามมาจึงต้องเสียสวยมากขึ้นเป็นหลักหมื่น
ทำให้คนข้ามน้อยลงนะครับเรื่องของการเสียสวยเจ้าหน้าที่
เรียกรับผลประโยชน์เลยเนี่ยนะฮะแหม่มเขาออกมาแฉนะครับ
ทีนี้เริ่มมีคนป่วยในบ่อนจึงมีคนหนีออกมาเพื่อจะข้ามฝั่งเข้ามาที่ไทย
มีทั้งที่คนป่วยและไม่ป่วยบางคนมาโรงพยาบาลบางคนแอบอยู่บ้าน
บางคนร่อนไปทั่วนะครับ
มีคนป่วยในบ่อนรายงานว่าเริ่มมีคนป่วยมากขึ้นไปเรื่อยจนน่ากลัว
คนคุมบอกว่าจะเอาหมอมาตรวจให้แต่ไม่เห็นมีหมอมา
แต่มีเซตตรวจจากเลือดปลายนิ้วเป็นการเซ็ตขึ้นมาเท่านั้นเอง
ข่าวว่ามาจากโรงพยาบาลเอกชนฝั่งไทยไม่รู้ข้ามไปรับงานได้ยังไง

แมมแชร์ต่อบอกว่าจากนั้นจู่ๆก็มีรถทหารรับสาวจากบ่อนสกาย
จำนวน สี่สิบ คน มาส่งแบบ local quarantine
ซึ่งเจ้าหน้าที่โลคอลคอรันทีนของสาธารณสุขไม่รู้เรื่องมาก่อน
ผลเนี่ยเป็นบวก สิบเจ็ด คน คือติดเชื้อโควิดนะฮะ
ทุกคนทั้งป่วยไม่ป่วยก็ต้องนอนกองรวมกันอยู่
มีผู้ใหญ่แจ้งโรงพยาบาลให้มารับตัวไปเดี๋ยวนี้
แต่ทีมโรงพยาบาลไม่รู้เรื่องมาก่อนไม่ได้เตรียมตัว
จึงเกิดการ เรียกบุคลากรอย่างฉุกระหุก
ความรู้สึกคือสาธารณสุขเหมือนเป็นเหยื่อรองรับทุกงาน
ในขณะที่ฝ่ายปกครองทหารโรงพยาบาลเอกชน
ทำอะไรมุบมิบมุบมิบสมประโยชน์กันแล้วก็โยนอุจจาระให้
ที่ผ่านมาคนเฝ้าชายแดนก็ได้สวยมาตลอด
สมัยก่อน มีโควิดถึงกับรับจ้างนำส่งโรงพยาบาลก็มี
นะครับนี่แค่เกริ่นนะ นี่แค่เกริ่นนะนะฮะยังมีโพสต์ต่อๆมาอีกนะฮะ
รายงานอย่างละเอียดละเอียดยิบนะครับถึงสถานการณ์ชายแดน

สถานการณ์โควิดชายแดนแม่สอด
เขียนไว้แบบนี้เลยนี่ถ้าจะอ่านเองคุณผู้ชมก็อาจจะต้อง
เบิ่งตาดูสักนิดหนึ่งเพราะยาวแล้วก็ตัวเล็กหน่อยนะฮะ
บอกว่าไม่ไกลจากคำว่าจิ๊บหาย

เขาบอกพวกเราจะกักตัวจะยืนห่างจะล้างตัว
ตั้งแต่หัวจะหลดเท้าด้วยแอลกอฮอลสามร้อยเปอร์เซ็นต์

ในเมื่อชายแดนยังหลวมโครกแบบนี้

บอกว่าแหม่มได้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือว่า

แล้วก็เจ้าหน้าที่อีกหลายคนนะฮะว่า
โรงพยาบาลแม่สอดตอนนี้กำลังรับศึกหนักเลยศึกที่ไม่มีวันชนะเพราะมี
จ้าหน้าที่รัฐรับสินบนมาคอยอำนวยความสะดวกให้คนข้ามชายแดนไปบ่อนพม่า

ยาวมากเลยนะครับแล้วก็แฉถึง
พฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ชายแดนนะฮะ

แล้วก็มากองกันอยู่ที่โรงพยาบาล
นะครับเรื่องนี้ก็ต้องตามต่อนะครับ

ต้องสอบต่อว่าเจ้าหน้าที่กระทำผิด

ทีมข่าวของเราได้ตามต่อเรื่องนี้

มีการนำคนไทย สี่สิบ คนจาก
ฝั่งจังหวัดเมียวดีของประเทศเมียนมา

ถูกนำข้ามเข้ามาในไทยสี่สิบคน

ซึ่งปรับเป็นโรงพยาบาลสนาม

เรื่องนี้นะครับก็ต้องตรวจสอบจาก

คนที่ดูแลพื้นที่แม่สอดนี้ด้วย

ก็คือผู้ว่าพงรัฐพิรมรัฐ

ในพื้นที่ชายแดนระหว่างประเทศ
มักมีการลักลอบข้ามไปมาเสมอ

ของโควิด สิบเก้า นะครับ

ประเทศเพื่อนบ้านมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น
ทำให้คนไทยที่ทำงานในจังหวัดเมียวดี
ต้องการกลับประเทศกลับไทย
โดยนัดรวมตัวกันตอนเก้าโมงเช้า
เพื่อข้ามแม่น้ำเมยกลับมาฝั่งไทย

ลักลอบทั้งหมดเข้ากระบวนการกักตัว

ผู้ว่ายืนยันแบบนี้ไม่ได้มีนอกมีใน

เป็นการควบคุมโรคตามปกติ
เพราะหากทั้งสี่สิบคนที่มาจากเนี่ย

มันอาจจะทำให้กลายเป็นพื้นที่เสี่ยง

ทั้งหมดก็เลยต้องเข้าสู่กระบวนการในการกักตัว

ที่ติดเชื้อก็รักษาให้หายซะ

ในข้อหารักลอบเข้าเมืองก็ต้องเอาผิดอยู่ดี

พอเข้ามาแล้วเขาก็นัดแนะกับเพื่อนเพื่อนก็มารับ

ทางต่อไปยังภูมิลำเนาเขานี่แหละครับที่การ

จนกระทั่งเขาเข้าไปตอนในของประเทศได้ซะด้วยซ้ำ

ในที่ต่างแล้วเราต้องไปตามจับ

หนีจากจังหวัดหนึ่งไปอีกจังหวัดหนึ่ง
ก็เป็นการแพร่กระจายของเชื้อเข้าไปอีกนะครับ เออนะครับก็แหม่มก็โพสต์ไว้ตอนท้ายบอกขอให้ปิดรูรั่วซะ นะครับแล้วก็ขอให้รัฐเนี่ยจัดการเรื่องนี้นะครับเพราะเมื่อวานมีเหมือนโพสต์ของหมอชายแดนก็ออกมาพูดถึงเรื่องกรณีแบบนี้เหมือนกัน ค่ะ